คุณผู้ชมค่ะความวุ่นวายที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

เราเล่าไปแล้วล่ะที่มีประเด็นที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

คือทนายอนัญชัยต้องบอกว่าเขาไปจัดการจัดระเบียบวัดเนี่ย
ในฐานะที่เขาเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
เป็นวัยวัชกรเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร
และประธานบริหารภายในภายนอกวัดพระธาตุพนมเลย

จะให้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาตั้งเต็นต์ขายของอยู่หน้าทางเข้าวัดนะคะ
ออกไปขายในพื้นที่ที่เขาจัดสรรไว้ให้
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันบางทีมันกีดขวาง
ทำให้คนที่เขาจะเข้าไปทำบุญหรือนักท่องเที่ยวเนี่ย

แล้วก็ประเด็นที่ตอนนี้วัดพระธาตุพนมเตรียมจะขึ้นเป็นมรดกโลกด้วย
เลยต้องการให้พื้นที่เนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่ปรากฏว่าจากวันนั้นที่เราเล่าไปเนี่ย
ข้อสรุปในวันนั้นก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้ายอมที่จะไปขายในจุดที่จัดเอาไว้ให้
แล้วก็ทนายอนัญชัยบอกว่าถ้าตกลงกันได้แบบนั้นเนี่ย
ที่เขาแจ้งความไปสิบกว่าคนเขาจะถอนแจ้งความ

มีพ่อค้าแม่ค้าฝ่าฝืน

แต่พ่อค้าแม่ค้าช่างภาพหาบเร่แผงลอย

ยังเข้ามาขาสินค้าต่างไม่ยอมทำตามข้อตกลง

จึงขอปิดวัดเพื่อดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าว
เป็นเวลา๑เดือนตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม

ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวัดพระธาตุพนมปิดหนึ่งเดือนค่ะ

ใช่คือเขาบอกว่าก็ถ้าหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว
ยังตกลงไม่ได้ยังจัดระเบียบไม่ได้ก็ปิดต่อจ้ะ
นี่วันนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ
เพราะบอกว่ามันก็ยังดูวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นเลย
คือพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าก็ถ้าให้ไปขายที่อื่น
มันขายไม่ได้แล้วเขาจะเอาอะไรกินลองฟังนะคะ
ค้าแม่ขายอยู่อยู่ตรงนั้นเต็มเพราะว่าค่าโรงเรียนเปิดเทอมมันก็ไปทับ
ที่เขาเหมือนเดิม แต่ถ้าให้ไปก็ไม่ไปเหมือนเดิม มันบ่ได้ขาย จุดคนอยู่หม่องนี่ ศูนย์รวมจิตใจของคน
ที่มาที่ไหว้พระธาตุพนมอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนกับว่าพวกหนูโดนกดดันมาจากข้างในหนูก็มาเรียกร้องความ
เป็นธรรมแต่ไม่มีใครออกมาเจรจากับพวกหนูว่าจะหาที่ให้ ถ้าเกิดเขามาเจรจาบอกว่าจะหาที่ให้พวกหนูก็จะออก อันนี้
ทีมข่าวเราก็โทรหาทนายอนัญชัยนะคะ
นายอนัญชัยก็บอกว่าก็ตกลงกันแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าฝ่าฝืนจะให้ทำยังไง
มันต้องจัดระเบียบอะก็เลยปิดเลยหนึ่งเดือนถ้าหนึ่งเดือนยังเจรจาไม่ได้ก็ปิดต่อ
ทีมข่าวก็เลยถามตรงเอาจริงทนายอนัญชัยมันมีคนอยู่เบื้องหลังไหมเรื่องนี้
ทนายอนัญชัยบอกมีแต่ผมพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหมิ่นประมาทไปแต่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ไม่เห็นเหรอ ถอยแค่ถอยแค่สิบเมตรเนี่ยนะ เขาไม่เรียกว่าถอยครับ ก็ก็ข้างข้างข้างๆครับ อยู่ด้านขวามือแถว
วอล์กเวย์ นี่จัดให้แล้วไม่ไปก็ช่วยไม่ได้ อันนี้ทนายพอจะทราบไหมคะว่าใครอยู่เบื้องหลังหรือยังไง อืม ทราบแต่พูดไม่ได้เป็นนักนักการเมืองท้องถิ่น นะครับเท่าที่ทราบมา
ส่วนหนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่วัดก็จะเป็นสิทธิ์ของวัดใช่ไหม

ถ้าในมุมของกฎหมายเนี่ยถ้าชาวบ้านบอกจะมาขายจะมา

อันนี้ก็ก็เป็นสิทธิ์ของทางวัดเขานะ วัดห้ามได้
เพียงแต่ว่าการปิดวัดหนึ่งเดือนเนี่ย
ก็เลยทำให้คนก็เอ๊ะตกลง
เราไปไหว้พระเราไปเที่ยวได้ไหมหรืออะไรอย่างคือปิดแบบ

เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมบอกว่า
เดี๋ยวจะหารือกับทางวัดเพื่อหาทางออกร่วมกัน
จะได้ไม่กระทบนักท่องเที่ยวหรือว่าการท่องเที่ยว
เพราะว่าหลายคนอยากไปดูความสวยงามวัดพระธาตุพนม

เพราะหลายคนที่เข้าไปก็อยากไปทำบุญอะ
บางคนก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องไปมีของให้ขายหน้าวัดแล้วถึงจะไป
เพียงแต่ว่าเขาก็อยากจะให้ชัดว่าเรื่องขายของก็ว่ากันไป

ไปไหว้กันได้เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ยนะฮะ